ทัพเซ็ปนิตย์ที่๗ปี

แล้วมันก็คิดว่าเขาทำยังไงเขาผูกยังไง
ทีนี้ค่ะอยู่ดีมันก็มีเสียงกระซิบที่หัวพี่แจ๊ค

แล้วก็ทำเลย ทำสิไม่เจ็บหรอก

ก็คิดที่จะทำต่ออยู่ดีดีอะค่ะมันมีเสียงผู้หญิง
เออดีวันมาลืนหวยออกพรุ่งนี้ไปขอหวยกัน อ่า
พอขูดเปลือกที่มันแข็งๆข้างนอกออกอะค่ะเริ่มมียางออกมาเป็นจุด
เป็นจุดเป็นจุดมันเป็นผอพึ่งอะพี่แจ๊ค ผอพึ่ง
ข้างหนึ่งสละอีขึ้นนะคะผี
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สถานีผีดุ
กับผมแจ๊ควัชลพลฝึกใจดีเหมือนเช่นเคยครับ

แน่นอนครับว่าทุกค่ำคืนของวันศุกร์สี่ทุ่มตรง
เรามีนัดมาล้อมวงฟังประสบการณ์ตื่นเต้น

เหล่าบรรดานักเล่าเรื่องผีทางโซเชียล

อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ
จะได้ไม่พลาดคลิปต่างจากทางสถานีผีดุของเราครับ

สำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่มีประสบการณ์
ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญ
อย่าเก็บเรื่องราวของคุณไว้คนเดียว
ส่งเรื่องราวของคุณมาที่อีเมลของรายการครับ

รอรับเรื่องราวจากคุณผู้ชมอยู่นะครับ

นักเล่าที่จะมาถ่ายทอดประสบการณ์
ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญ

ถ้าคุณผู้ชมพร้อมที่จะเปิดโสดประสาท
รับความสยองขวัญจากสถานีผีดุของเราแล้ว

และวันนี้แขกรับเชิญที่จะมาเยี่ยมเยี่ยนสถานีผีดุของเรานั้น
นั่งอยู่ข้างผมเป็นที่เรียบร้อยครับ
เป็นหนึ่งในนักเล่าหน้าใหม่ที่กำลังร้อนแรงอยู่ณเวลานี้
ยินดีต้อนรับคุณท็อฟฟี่ครับ
สวัสดีครับคุณท็อฟฟี่ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่แจ๊ค
ท็อฟฟี่สามบาทห้าสิบนะคนละคน อันนั้นอันนั้นผู้ชาย นะคุณท็อฟฟี่ครับเราคุยกันก่อนหน้านี้หนึ่งครั้ง ใช่ค่ะค่ะ
ทางสายโทรศัพท์ ระทึกขวัญคืนเก็บเห็ด นั่นคือการเล่าครั้งแรก ใช่ค่ะ ค่ะ

แล้วก็รู้สึกประมาทพี่แจ๊คถ้าหนูเล่า
ไม่ดียังไงต้องขอโทษด้วยนะคะโอ้โหคุณผู้ชมคุณผู้ฟังแต่พอเล่าออกมา มันกลายเป็นกระแสมันกลายเป็นเรื่องที่พูดถึงกันกับเรื่องนี้น่ากลัวมาก
จนตัวของคุณท็อฟฟี่เนี่ยเราต้องเชิญมาเยี่ยมเยี่ยมสถานีผีดุของเรา
วันนี้แน่นอนครับมาสถานีผีดุของเราต้องมีเรื่องเรื่องเล่ามาแบ่งปันกัน
วันนี้มาพร้อมกับเรื่องของเขย่าขวัญวัยเด็ก
เป็นประสบการณ์ที่เกิดขึ้นกับตัวเอง วัยเด็กที่ว่านี้เด็กขนาดไหน ใช่ค่ะพี่แจ๊คก็คือหลังจาก
ปากออกมาเนี่ยค่ะ ก็คือไล่ไล่ตาม อืม ประมาณสิบเอ็ด สิบสองเป็นไงครับเรื่องนี้ ค่ะ
เรื่องนี้นะคะถ้าจะให้เราต้องย้อนไปถึงเรื่อง สถานที่ก่อน
ก็คือบ้านเราเนี่ยเป็นบ้านที่อยู่ติดกับป่าช้า
ก็คือตอนแรกอะค่ะพ่อเขาซื้อบ้านที่ติดกับถนนใหญ่
แล้วทีนี้ด้วยด้วยความชอบเกษตรกรของเขาอะเขาจะเลี้ยงเลี้ยงสัตว์ปลูกผักอะไรอย่างเงี้ย
แล้วไก่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันชอบโดนรถชนพี่แจ๊ค อืม เขาก็เลยเลือกไปเลือกซื้อ
ที่อยู่เป็นเป็นบ้านสวนนะคะเพื่อที่จะทำบ้านสวนทีเนี้ยไปได้ที่ที่มันติดกับป่าช้า มันเป็นที่ที่ ทาอยู่ท้ายสุดหมู่บ้าน
แล้วก็ติดกับป่าช้าหน้าบ้านวิวดีมากก็คือเป็นสี่แยก
โอ้โหหมายถึงว่าบริเวณประตูหน้าบ้าน ตรงกับสี่แยกเลย
ใช่ค่ะเป็นสี่แยกแล้วก็ทางที่อยู่ข้างรั้วก็คือข้างบ้านเรา
ตรงไปเรื่อยค่ะมันจะเป็นป่าช้า แต่ว่าก็จะอยู่คนละฝั่งกับสวนบ้านเรา
ก็เนื้อที่ประมาณห้าไร่ได้พี่แจ๊คอืมก็จะมีสระบ่อเลี้ยงปลาค่ะ
แล้วก็มี สวนผลไม้มีมะม่วงอะไรประมาณนี้ค่ะแล้วก็น้อยหน่าเนาะที่พ่อชอบปลูก
แล้วก็เลี้ยงสัตว์เลี้ยงไก่เลี้ยงหมูเลี้ยงวัวด้วย
พี่แจ๊คทีเนี้ยเรื่องเนี้ยค่ะมันเกิดเพราะว่าอ่าเราไปเลี้ยงวัวเนี่ยแหละ อ่า อืม
เสาร์อาทิตย์เนี่ยค่ะเด็กบ้านนอกเนอะเสาร์อาทิตย์พ่อก็บอกว่าเออไปเลี้ยงวัวให้หน่อย
เลี้ยงวัวใกล้ใกล้บ้านให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยแล้ววัวสิบสี่ตัวเราก็ไปกับพี่สาว ครับ
แต่วันนั้นอะแม่เขาบอกว่าเออเจอฟืนอะไรก็เก็บมานะเพราะว่าเดี๋ยวจะมาสุมไฟไล่ยุงให้วัว
อะไรประมาณเนี้ยค่ะเราก็เล่นกันมาเรื่อยจนถึงจังหวะเอ่อตอนกลับแล้ว
แล้วก็ลืมไปว่าอ้าวแม่บอกให้หาหาฟืนมาด้วย

ใช่ใช่ค่ะเราก็บอกว่าเออช่างมันไม่เป็นไรหรอกเราเจอที่ไหนเราก็หยิบมา
อะไรประมาณเนี้ยค่ะ แล้วทีเนี้ยมันกลายเป็นว่าเรากลับช้ากว่าปกติพี่แจ๊ค
แล้วก็ ที่เนี่ยค่ะมันมันอยู่ท้ายหมู่บ้านเนอะแล้วก็ติดกับป่าช้า
หน้าบ้านมีสี่แยกแล้วแล้วแยกที่ตรงข้างบ้านเราค่ะตรงไปเรื่อยๆมันจะเป็นป่าช้า อื
แล้วเราอะชินกับทางตรงนี้เพราะว่ามันจะเป็นทางลัดไปโรงเรียนได้
ก็คือบ้านเราผ่านวัดผ่านประชาผ่านวัดแล้วก็เป็นโรงเรียนค่ะพี่แจ๊ค
เราเดินทุกวันเราก็ไม่กลัวหรอกทีเนี้ย เวลาเราไปเลี้ยงวัวมันก็ต้องผ่านป่าป่าช้าตรงเนี้ย
ตอนไปไม่มีปัญหาแต่ทีนี้ตอนกลับอะค่ะตอนกลับมันเริ่มจะช้าแล้วเพราะว่ามันมีการดึงฟืนอะไรมาด้วย
ทีนี้ค่ะพอมาถึง มันน่าจะเป็น ต้นต้นของ อีกทิศหนึ่งของป่าช้านะคะมันจะมีต้นกระบอกใหญ่อยู่ต้นหนึ่ง
ซึ่งมันก็ดูน่ากลัวแหละมันก็ดูวางเวงเพราะว่ามันมันเป็นป่าป่าช้าด้วยความว่ามันเป็นป่าช้าค่ะ
เราก็ไล่ไล่วัวมาเรื่อยพอถึงตรงเนี้ยพี่แจ๊ควัวมันตกใจอะไรก็ไม่รู้อะสิบสี่ตัวนะคะตอนแรกมันมีตัวหนึ่งก่อนที่เดินนำหน้านะ
มันจะทำทำขาขดๆอะแล้วหยุดเดินแล้วก็แบบหายใจถี่ๆแรงๆอะพี่ มันเหมือนมันเจออะไรคือถ้าปกติถ้าวัวแสดงลักษณะเนี้ยมันต้องเจออะไรที่น่ากลัวหรือตกใจอะไรสักอย่าง อืมอืม อืมอืม
เราก็ เอ๊ะมันเป็นอะไรทีนี้เราก็ว่าถ้ามันทำอีท่าเนี้ยมันมันต้องวิ่ง แล้วมันเคยมีคนในหมู่บ้านนะคะที่เอาเชือกพันแขนอะแล้ว โดนวัวลากไปใช่ไหมเราก็เลยปล่อยเรากลัวมันลากเราเราเลยปล่อยเชือกทีเนี้ยค่ะพอมันทำอีท่านั้นแล้วอะมันก็วิ่งเลยพอ มีตัวหนึ่งวิ่งพี่แจ๊คมันวิ่งไปหมดเลย ใช่ค่ะครับ อืม อา สิบสี่ ตัววิ่งหมดเลยเหรอ? เหมือนมัน เจออะไรก็ไม่รู้ตรงต้นกระบอกนั้นอะ แต่เราอะเป็นเด็กเราก็ไม่เห็นอะไรเนาะเราก็เห็น แต่ว่าวัวมันตกใจพี่เราก็ไม่เห็นอะไร แต่มันรู้สึกขนลุกพี่แจ๊คมันรู้สึก อืม อา ๆ อา อา
ขนลุกขนฟองอะไรยังไงไม่รู้ทีนี้ค่ะพอวัวมันตะเลิศไปไหนก็ไม่รู้ตายแล้วทีนี้ทำไงดีล่ะ๑๔ตัวมันหายหมดเลยอะแล้วที่สำคัญคือมันไม่ได้วิ่งกลับบ้านอย่างนี้หรอไม่พี่มันไม่ได้วิ่งกลับบ้านเฮ้ยมันตะเลิศอะมันตกใจไปคนละทิศละทางอะพี่แจ๊กก็คือมันมีตัวนึงวิ่งแล้วมันก็วิ่งตามกันหมด

เขาไปแบบเหมือนใต้แมงจีนูนอะ ก็คือมีไฟไปส่องแมงจีนูนตอนกลางคืนอะไรเงี้ยค่ะแล้วเขาผ่านจุดเนี้ย เขาบอกว่าตอนแรกอะเหมือนเหมือน ลากลากอะไรเหมือนเขาเราบอกว่าลักษณะเหมือนรากต้นไทรอะ แต่ดูดีๆมันเป็นผมพี่แจ๊คมันปลิว ใช่พี่แจ๊คปครับ อืม อ๋อเป็นผม ลิวปลิวปลิวพอตอนแรกเขาเขาเห็นเหมือนเหมือนอะไรไหวๆ เขาก็คิดว่าเออเหมือน อืม
ต้นนี้มันเป็นต้นกระบอกนะไม่ใช่ต้นไทรพอเขาสาดไฟไปอะค่ะถึงถึงรู้ว่ามันเป็นผู้หญิงแล้วก็ห้อยหัวลงมาลิ้นยาวแล้วก็ผม ผมปิวห้อยอย่างเงี้ยค่ะ
ทีนี้เขาก็วิ่งเลยเตลิดเลยแล้วบ้านเราอยู่ติดอยู่ติดกับป่าช้าอยู่ติดกับนี่เนาะผ่านมา ทีนี้เสร็จปั๊บเขาก็เตลิดมาพ่อก็เลยเห็นถามว่าเออเขาก็เล่าให้พ่อฟังว่า พ่อก็คิดว่าน่าจะเป็นลักษณะของเปรต เพราะว่าเออก็คือความดุเขาออกมาหลอกหลอนอะไรประมาณนี้ค่ะพี่แจ๊คแล้วทีนี้สัตว์มันน่าจะเห็น อืม ครับ อืม อืม ๆ อืม
เราอะไม่เห็น อ่าค่ะ มันก็น่าจะตกใจ เปรตเนี่ยแหละ ครับ อืม ตอนนั้นประมาณสักกี่โมง ประมาณห้าโมงครึ่งได้ค่ะ ยังไม่ยังไม่มืดดีเลยพี่แจ๊ค เพเย็นเย็นแสงแดดอ่อน ๆใช่ค่ะ ประมาณห้าโมงครึ่งหกโมงได้ แล้วก็มีพระที่วัดอะค่ะ ท่านแบบไปปฏิบัติกรรมฐานอะท่านไปสร้างกระต๊อบอยู่แถวนั้น ก็อยู่ไม่ได้ค่ะพี่แจ๊ค ก็อยู่ไม่ได้ พยายาม จะบำเพ็ญหรือว่า ครับ
แผ่เมตตาอะไรให้แล้วแต่ว่าก็ ก็ยังเหมือน เขายังมากวนอยู่ พ่อก็เลยคิดว่าเออน่าจะเป็นเปรตอะไรประมาณนี้ อืม อืม ครับ แล้วหลังจากนั้นอะทำไงอะหลังจากนั้นคือยังผ่านตรงตรงนั้นอีกไหมอะ อืม ก็ยังผ่านนะคะพี่แจ๊ค แต่ว่าเราเราเลี่ยงที่จะไปตอนที่แบบมันใกล้มืดใกล้อะไรเงี้ย คือถ้าเป็นกลางวันแสกๆเนี่ยผ่านได้โอ เค ผ่าน ได้พี่แจ๊คแต่เราก็รู้สึกกลัวนะ ไม่ กลัว นี่แค่ ตอนเย็นๆนะ

ใช่ที่เหนียวพี่แจ๊คใช่ก็เอาไปคลุกกับยางขนุนเสร็จปั๊บมันก็บอกว่ามานี่จะพาไปทำแต่ว่าเขาก็มีน้องติดไปด้วยนะคะน้องเขาก็ประมาณ๗๘ขวบเท่ากับว่าไปกัน๓คนใช่ค่ะไปกัน๓คนพอเวลาผู้ใหญ่ไปทำงานเนี่ยพี่ก็ต้องดูแลน้องมันก็เอาน้องไปด้วยแล้วก็เข้าไปในป่าช้าคือด้วยความว่าเราอ่ะเข็ดจากการเข้าป่าพี่แจ๊ค

แต่เราไม่พูดอะไรเนาะ เพื่อนมันด้วยความทะโมนด้วยความโซนของมันอะมันก็เลยล้ออะค่ะแล้วก็เต้นด้วยนะมันก็พูดประมาณว่า เอ่อลุงหมัดขี้อัดขี้ซัดพูดประมาณเนี้ยพี่แจ๊ค ก็คือแกท้องเสียแล้วแกเสียชีวิตอะ อืม แปลว่า โอ้ไปเต้นล้อเลียนคนตายใกล้ๆกับหลุมศพของคน ตายใช่ พอมันรู้ว่าเฮ้ยเธอกลัวใช่ไหม
พี่แจ๊คหัวกลมมีหูด้วยเราก็ไม่เคยเห็นเนอะเออเด็กอะค่ะมันบอกอย่างนี้เราก็ไปดูกันเขาก็ย่องค่ะพาเราย่องย่องย่องไป
มันจะเป็นต้นไม้ต้นหนึ่งพี่แจ๊คแล้วมันจะมีกิ่งยื่นออกมา
มีใบไม้ใบหนึ่งใบใหญ่ปิดแสงพระอาทิตย์ไว้
มันน่าจะเป็นนกข้าวแมวหรือนกฮูกอะค่ะก็คิดว่านะ
มันน่าจะนอนหลับอยู่ทีเนี้ยมันเหมือนมีหูจริงนะพี่แจ๊ค
ด้านหลังหัวมันกลมแล้วมีหูชันขึ้นแบบเนี้ย แล้วก็มองไปมัน
อะหัวมันกลมๆไงแล้วก็ตาเราก็มองแต่นกใช่ไหมแล้วก็ไปเหยียบกิ่งไม้แห้งดังกรอบแกรบ ทีเนี้ยค่ะพอนกตัวนั้นมันได้ยินเสียงอะมันหมุนคอมาเลยพี่แจ๊ค เหมือนหน้ามันอยู่ฝั่งอีกฝั่งตรงข้ามใช่ไหม พอได้ยินเสียงกรอบแก อืม อ่าอ่า
มาเลยอะแล้วมันตามันก็ลืมผ่าขึ้นครับสามคนวิ่งโดยไม่ได้นัดหมายเลยค่ะวิ่งออกมาแต่ว่าไอ้ไอ้กอยอะมันล้มพี่แจ๊ค ล้มแล้วก็ปากกระแทกพื้นอะ อ่ามันบอกว่าก็คือตอนนี้ออกมาข้างนอกแล้วนะคะ
แต่ว่าคือเขาก็ล้มแล้วเขาก็วิ่งต่อ
ออกมาข้างนอกแล้วเขาก็คุยว่าเหมือนมีคนดึงขาเขา
เขาก็เลยล้มอะไรประมาณนี้ค่ะ
แล้วเขาก็เจ็บฟันเนอะปวดฟันอะปวดมาก
แล้วก็เอามือกุมอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เดินมองพื้นอะ
เพราะคนมันปวดใช่ไหมมันมันคงจะล้มไปกระแทกกับอะไรค่ะ
ก็มือกุมกุมกุมฟันแล้วก็เดินมองพื้นพี่แจ๊ค
ทีนี้มันก็เลยไปเห็น อ่าเม็ดเม็ดหนึ่ง น่าจะเป็นยาเสพติดชนิดหนึ่งค่ะ

มันน่าจะมีใครแอบไปอะไรกันหรือเปล่า
แล้วทำหลุดทำตกหรือประมาณเนี้ย
คิดใช่ไหมเอาทิ้งไปเถอะอะไรประมาณเนี้ยมันก็เลยมีความ อ่า
ขโมยหรือยังไงก็ไม่รู้อะพี่แจ๊คมันก็บอกว่า ถ้าเรากินอะ
เราจะหายปวดฟันไหม ไหมอะไรประมาณเนี้ยค่ะหนูก็ไม่คิดว่ามันจะกินเนาะ
พี่แจ๊คมันโยนเข้าปากเลย ว้าไปเก็บของกินจากพื้น ใช่ใช่
มันคงจะปวดฟันมากมั้งหนูก็ไม่รู้เหมือนกันไม่แน่ใจ
คือมันพูดประมาณนี้มันโยนเข้าปากเลยอืมอ่าทีเนี้ยค่ะเราก็ตกใจ
เรากลับบ้านมาเราก็มาเล่าให้พ่อฟัง พ่อก็บอกว่าสงสัยมันตายไปแล้วมั้ง
ใครให้เอาไปกินอะไรอย่างเงี้ยพ่อก็ดุใหญ่เลย พ่อก็ดุใหญ่เลย
ทีนี้ค่ะตอนเช้าเราก็ไปไปดูว่ามันเป็นอะไรไหม
เหมือนไปโรงเรียนด้วยกันอะพี่แจ๊คอ่าแล้วก็ไปถามคือแก้แก้มันบวนตุ๋ยเลยอะ
วมตุ๋ยเลยแล้วก็ถามว่า ดีขึ้นไหมหายหรือยังแก้มมันบวมย้อยออกมาเลยอะ
มันก็บอกว่ามันไม่หายสิสงสัยมันได้ยายตัวนั้นอะ
มันดีดอะมันเจาะฟันกูทั้งคืนเลยแล้วแม่เขาได้ยินแม่เขาอยู่ข้างล่าง
เขาได้ยินแม่เขาก็ตีทีเนี้ยตีคือตีอย่างหนักเลยพี่แจ๊
ได้ยินว่าได้ยินว่าคือกินอะไรเข้าไปอะอ่า
รู้ว่าลูกกินอะไรเข้าไปพี่แจ๊คแม่เขาก็ตีตีโดนตีเละเลยอะ อืม
แต่ก็ยังไปโรงเรียนแล้วก็น้ำตาเปียกไปตลอดหน้าตลอดทางเลย อืม
ก็บอกเออไม่เป็นไรใจเย็นเย็นอืมเราคงทำไม่ถูกแหละ
มันไม่ควรจะไปกินเนอะ มันไม่ควรจะไปกินอะไรอย่างเงี้ย ใช่ถูก
แล้วคิดคิดยังไงถึงกินอะเขาก็บอกว่ามันปวดอะ
คือตอนนั้นไม่ได้คิดอะไรแค่อยากหาย แค่อยากหาย
แค่อยากหายปวดเพราะว่ามันมันล้มไปกระแทกพื้นมันปวดมากก็ว่าอย่างนี้ค่ะ อืม
อ่า ทีเนี้ยค่ะเขาก็คิดว่าเออทำไมแม่ไม่ถามเราสักคำยาก็ไม่ซื้อให้กิน อืม
แถมยังมาตีอีก เขาก็น้อยใจอะค่ะแล้วก็บอกว่าเออ ครับ
น้องทำผิดอะไม่เห็นตีเลยอืมอ่าที่เขาเนี่ยโดนตลอด
เงี้ยร้องไห้แล้วเขาก็พูดคำหนึ่งค่ะพี่แจ๊คบอกว่าดูซิถ้าไม่มี
ถ้าไม่มีฉันสักคนอะแม่จะเสียใจไหม อืม
เขาก็พูดอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ทำไมพูดอย่างนั้นอะ
เขาบอกว่าเขาจะไปฆ่าตัวตายเฮ้ยเราก็นึกว่าเขาพูดเล่นพี่แจ๊
นึกอาจจะแค่พูดประชด อาจจะแค่พูดประชดอะไรอย่างเงี้ย
เราก็ไม่ได้สนใจเราก็เรียนหนังสือไปตามปกติ
พอเลิกเรียนนะคะ เหมือนเขาแอบกลับก่อนเราหรือยังไงไม่รู้อะค่ะ
ก็คือตอนกลับอะเราหาเขาไม่เจอ ทีเนี้ย
เรากลับมาถึงบ้านแล้วแม่เขาหน้าตาตื่นวิ่งมาแล้วก็ถามว่าเฮ้ย
เห็นไอ้เห็นไอ้กอยไหม อ่าแล้วก็บอกว่าไม่เห็นนะ อืม
เขาก็บอกว่ามันไปไหนอะบอกปกติเลิกเรียนแล้วมันไม่เคยไปไหนนะ
ถ้ามันไม่มาบ้านต๊อปมันก็ไปมันก็จะอยู่ที่บ้านมันก็ไม่น่าไปไหน
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็มานั่งคิดคิดไปคิดมาก็เลยคิดออกอะพี่แจ๊ค
อืมว่าตอนที่ไปโรงเรียนตอนเช้าอะเขาพูดแบบนี้อืม
เราก็เลยรีบเล่าให้แม่กอยฟังเนี่ยค่ะอืม
ทีนี้แม่เขาก็ตกใจ อืมอ่าเขาก็รีบ ออกไปตามหากัน
ครับ ออกไปตามหากันก็ไปเจอมันอยู่ท้ายสวนพี่แจ๊ค อืม
กำลังทำอย่างว่าเลยอะกำลังคิดสั้นกำลังก็คือลิ้นกำลังจะจุกปากแล้วอะ
แล้วแม่ไปเจอ ใช่ ใช่ใช่ เหรอเอา เหรอฮะ เออ
ทีนี้ค่ะพอพอวันหลังเรามีโอกาสได้คุยเนอะเราก็ถามว่า
แล้วก็ปอบเขาอะเป็นยังไงบ้างทำไมทำอย่างนั้นอะไรอย่างนี้ค่ะ
เขาก็บอกว่าเขาน้อยใจกลับบ้านมาเขาก็โดนแม่ดุอีก
แล้วยาก็ไม่ซื้อให้เขากินเขาปวดฟันยังไม่หายไงคะ ครับ
ยาก็ไม่ซื้อให้เขากินเขาก็เลยไม่รู้จะทำยังไงอะอืม
ก็ลองดูซิว่าถ้าไม่มีเราอะแม่จะเสียใจไหม อืม

เขาก็เดินไปจังหวะก็คิดว่าจะไปป่าช้าแหละ
แต่พอนึกถึงนกไอ้ตัวตาโตอะแล้วมันไม่กล้าเข้าไป
มันก็เลยเลือกที่จะทำแบบเนี้ยอยู่ที่สวนท้ายสวนเรา
ที่แค่ที่นั่งเล่นด้วยกันทุกวันอะท้ายสวนอะ
แจ๊คอืมอ่าค่ะพอเขาบอกว่าเขาขึ้นไปนะ
เขาไม่รู้ว่าต้องทำยังไงเนอะด้วยความเป็นเด็กอืม
ทีนี้ค่ะพอเพื่อนมันขึ้นไปยืนบนแคล่ค่ะ
แล้วมันก็คิดว่าเขาทำยังไงอะเขาผูกยังไง อ่า อืม
ทีนี้ค่ะอยู่ดีมันก็มีเสียงกระซิบที่หัวพี่แจ๊ค
อันนี้เขาเล่าให้ฟังนะคะเพื่อนเล่าให้ฟัง
กระซิบที่หูว่า ผูกแบบนี้สิ อืม
เขาก็ตกใจด้วยความตกใจของเด็กอะมันตกใจมันได้ยินเสียงแบบนี้ใช่ไหมค
อืมมันก็จะโดดลงคือตอนนั้นไม่ได้คิดอะไร
คือตกใจเพราะมันไม่มีคนอยู่ดีดีมันมีเสียงอืม
จะโดดลงจากแคร่ค่ะพอมองไปที่พื้นอะ
มันเป็นเหวพี่แจ๊คมันเป็นมีเหวมีน้ำ
อะไรอย่างเงี้ยมันไม่น่าจะโดดลงไปได้อะ อืม
คือเหมือนเขาหลอนหรือเปล่าอันนี้เราไม่แน่ใจนะคะ คือเขาบอกว่ามันไม่สามารถที่จะโดดลงไปได้

มันเป็นน้ำมันเป็นเหวคือมันเหมือนยืนอยู่ที่สูงสูงมากมาก
ทั้งที่มันเป็นแค่แคร่ค่ะ อืม
สูงมาก เขาก็แบบลงไปไม่ได้ไม่กล้าลงไป อืม
เสียงมันก็พูดต่อว่าผูกแบบนี้เอาพาดกิ่งไม้อืม
พาดกิ่งไม้นะจับปมมาผูกแบบนี้คือสอนวิธีว่าผูกแบบไหน ครับ
อะ แล้วก็ทำเลย ทำสิไม่ เจ็บหรอก อืม อืม
เอาเลยไม่เจ็บหรอกอะไรประมาณเนี้ยค่ะเขาก็ด้วยความเป็นเด็กอะ
กลัวก็กลัวว่าเฮ้ยคือเสียงอะไรแต่มองไปมันไม่มีคนอะพี่แจ๊ค
จะลงไปมันก็ลงไม่ได้เพราะมันเป็นเขาบอกว่ามันเป็นหน้าผา
ที่เขาเห็นอะมันเป็นน้ำแม่น้ำใสแบบ คือมองไปทางไหนมีมีแต่แม่น้ำ
เหมือนเขายืนอยู่ที่สูงแล้วมองลงไปมันเป็นแม่น้ำอืม
เขาไม่กล้าที่จะโดดลงไปแล้วเสียงมันก็พยายามที่จะ
เร็วสิไม่เจ็บหรอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ กระซิบอยู่ตลอดเวลาเลยอะ
จังหวะที่กำลังจะคิดเปลี่ยนใจอะพี่แจ๊ค ก็มองลงไปก็เห็นเหวแบบเนี้ย
เห็นแม่น้ำแบบเนี้ย ก็คิดที่จะทำต่ออยู่ดีๆอะค่ะมันมีเสียงผู้หญิง
แต่เด็กมึงก็ไม่เว้นเหรออืมประมาณเนี้ยค่ะมาอีกทางนึงอะ
แล้วเสียงที่กระซิบมันก็หายไป มันก็หายไป
แต่ว่าคือแบบก็ยังเป็นเหวอยู่เหมือนเดิมพี่แจ๊คก็ยังไม่กล้าลง
เขาก็เลยตัดสินใจที่จะทำต่อแล้วจังหวะนั้นอะแม่เขาก็มาเจอพอดี อืม
ก็รอดตายมาแล้วก็ถามว่าเฮ้ยมันเป็นเพราะฤทธิยาหรือเปล่า
ที่กินเข้าไปมันยังมันยังหลอนอยู่หรือเปล่าเขาบอกไม่นะเขาเห็นจริงเขาเห็นแบบนั้นจริง
เสียงที่บอกให้เขาทำเขาเล่าให้ฟังว่าเป็นเสียงผู้หญิงหรือเสียงผู้ชาย
เขาบอกว่าทั้งเสียงผู้หญิงทั้งเสียงผู้ชายเลยพี่แจ๊ค
กระซิบกระซิบกระซิบอยู่อย่างเงี้ยเอาเลยเอาเลยเอาเลยแล้วก็เชียร์อย่างเงี้ยค่ะ

พอเวลานึกไม่ออกว่าผูกแบบไหนอะเขาก็มาบอกว่าวิธีการผูกอะค่ะ
บอกว่าผูกแบบไหนอ่าเขาก็ทำตามเสียงค่ะพี่แจ๊ค
แล้วคนที่ตะโกนด่าช่วยคิดว่าเป็นใคร
อันนี้พ่อคิดว่าน่าจะเป็นเจ้าที่เจ้าทางที่บ้าน
เพราะว่าทำอยู่ในที่ของเราเองเหมือนกับเจ้าที่เจ้าทางมาช่วย
แล้วก็เป็นจังหวะที่คุณแม่มาเจอมาเห็นพอดี
ถ้าสมมุติว่าตอนนั้นเขาไม่นึกกลัวที่ที่อยู่ในป่าช้า
ก็จะไม่มีใครเห็นเขาถ้าเขาไปตัดสินใจทำที่นู่น
ใช่ค่ะคิดว่าน่าจะอย่างนั้นคิดว่าน่าจะไม่รอดเนอะ

เออนะครับผมว่ามันมองได้หลายมุมหลายแบบ
และอีกหนึ่งเรื่องของการไปพูด ไปพูดล้อเล่นท้าทายกับตรงหลุมศพ
คนที่ตายไปแล้วผมว่านั่นก็ส่วนหนึ่ง
เพราะว่ามันเหมือนเป็นการไม่ให้เกียรติคนตาย

ไหมฮะแล้วตอนที่ตาคนนี้ยังอยู่เป็นยังไงก็ไม่รู้
แต่เขาเสียไปแล้วเนี่ยไปล้อเลียนอาการป่วยของเขา
ก็คือวิ่งออกมาพร้อมกันมีเขาล้มคนเดียว

อืมนะฮะกับเรื่องราวทั้งหมดที่มันเกิดขึ้น
เพราะฉะนั้นไอ้การไปหยิบไปปวดฟัน
แล้วไปเจอของกลางทางแล้วไปหยิบเข้าปาก
ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่อันนี้มันผิดอยู่แล้ว ใช่ค่ะ

ผ่านไปแล้วสองเรื่องต่อไปเราจะไปเรื่องที่สาม
เรื่องที่สามก็เกิดในสวนเหมือนกันพี่แจ๊ค
อ่าเกิดในสวนเหมือนกันสวนเรานี่มีอะไรที่แบบ
ลึกลับซับซ้อนมาก ค่ะ อืมอืม
ก็มีวันหนึ่งอะค่ะเย็นแล้วแม่เขาทำห่อหมก
ทีนี้ค่ะไม่ได้เตรียมใบตองมาแต่มันก็เริ่มเย็นแล้วแหละ อืม
แม่เขาก็เลยมองไปที่ลูกคนหนึ่งก็อ่านหนังสืออยู่
พี่สาวเราอะค่ะคือเขาจะเรียนเก่งเขาเด็กเรียนไง
เขาอ่านหนังสือตลอดเวลาแต่เราอะเล่นอยู่เราว่างไง
แม่ก็เลยบอกว่าไปตัดใบตองในสวนมาให้หน่อย
เราก็ดูเวลาแล้วมันโพเพโพเพ
แล้วที่เราไม่อยากไปก็คือ อ่าก่อนหน้านี้กลางวันเรามีการ
แกล้งกันกับพี่สาวคือแกล้งกันตลอดเวลาพี่แจ๊ค
เพราะว่าด้วยความว่ามันสนิทกันมันห่างกันแค่ปีเดียวค่ะ
หัวปีท้ายปีอ่าเราเข้าห้องน้ำแล้วมันก็มาแอบจ้าเอเล่นแบบ
ผีหลอกอะเราตกใจมากเลยพี่แจ๊ค
เราก็คิดว่าฉันต้องเอาคืนให้ได้ ครับ
ทีนี้ค่ะเราก็หาจังหวะที่มันเผลอ จังหาจังหวะที่มันเผลอมันไปนั่งอยู่ริม ท่าน้ำริมท่าน้ำที่แบบอยู่ในสวนนะคะ
แล้วก็ล้างผักอยู่ อืมล้างผักอยู่ แล้วก็ดึงเอาต้นต้นต้นย่าค่ะที่มันมีดินติดอะ

เวลาโยนลงน้ำมันจะดังตั้มใช่ไหมคะแล้วหนูก็อะได้จังหวะฉันเอาคืนแน่อะไรอย่างเงี้ย
เราก็แกล้งมันโดยการทำแบบเนี้ยดึงย่าแล้วก็โยนลงไปต่อหน้าให้เขาตกใจ อืม
ด้วยความตกใจมันตกใจมากเลยนะคะ
มันก็หันมาแล้วก็ชี้หน้าเลยบอกว่าเดี๋ยวกูจะเอาคืนมึงให้ได้เลย
ทีเนี้ยเราก็นึกขึ้นว่าตอนเย็นอะแม่จะใช้เราไปเอาใบต
มันต้องหาวิธีแบบมาแก้แค้นเราแน่เลยอะ
เราก็นึกในใจว่าเราก็ไม่อยากไปเลยแต่แม่ก็บอกว่าไปเถอะ
มันไม่มีอะไรกินได้หรอกมันไม่มีอะไรกินคนได้หรอกนอกจากยุง
แม่พูดประมาณเนี้ยค่ะแล้วก็เอาต้องไปจำเป็นต้องไปอะค่ะพี่แจ๊ค
แล้วก็ไปตัดต้นไปตัดใบกล้วยตัดใบกล้วยมาเสร็จอะค่ะ
มันจะมีก่อนที่จะถึงบ้านนะคะก่อนที่จะเป็น คูน้ำไปถึงบ้านเนี่ยมัน
มันจะมีต้นประดู่คู่หนึ่งมันจะมีสองต้นนะคะคู่กัน
ทีนี้ค่ะมันเราเห็นแล้วมันมีเงาตะคุ่มตะคุ่มอยู่หลังต้นประดู่
เรารู้แล้วมึงมาแกล้งกูแน่เลยไอ้ทิพย์
เห็นแล้วว่าเขามายืนตะคุ่มตะคุ่มรอเอาคืน
ใช่พี่แจ๊คคือตอนนั้นนะคะตอนแรกเรากลัวนะเรากลัวว่ามันจะโผล่มาตอนไหนอะ
หวาดระแวงว่าเราก็เทียวมองตรงนู้นทีตรงนี้ที
เพราะว่ามันชี้หน้าเลยว่าเดี๋ยวฉันจะเอาคืนแน่แน่ เออ
เราก็มองมองว่ามันต้องออกมาแน่
เพราะตอนที่เราลงจะลงมาสูดบ้านเราแอบมองมัน
มันก็มองแบบเหมือนประมาณว่าสิทธิ์ฉันแน่แก
อะไรอย่างเงี้ยทีเนี้ยพอมันโผล่มาแล้วเห็นเงาลำไรลำไรแหละอยู่หลังต้นประดู่
ก็คือผมยาวอะก็คือลักษณะพี่ทิพย์เลย
พี่แน่คือเป็นผู้หญิง ผมยาว ใช่ ใช่

คือลักษณะพิเศษเขาคือเป็นคนผมหยิกนึกออกไหมคะ
ถ้าเป็นเงาอะมันก็ดูออกแล้วว่าคือผมลักษณะเป็นแบบนี้ต้องพี่เรา

ใช่ค่ะก็คือฟูฟูอะพี่แจ๊คเราก็คิดว่าต้องใช่มันแน่เลย
อ่าเราก็ไม่กลัวแล้วรู้แล้วว่ามันโผล่มาจุดนี้แล้ว อืม
กำก้านกล้วยในมือแน่นเลยพี่แจ๊ค

ทำเป็นแบบไม่เห็นแกล้งไม่เห็น

อ่าพอโผล่ฝั่งนี้ฟาดโผล่มาอีกฝั่งนึง
เราก็ฟาดอีก ใช่ค่ะ หมายถึงว่าต้นไม้ต้นหนึ่ง เขาจะโผล่ฝั่งขวาที่
ซ้ายที ใช่มันเป็นต้นประดู่ด้วยพี่แจ๊คก็ต้นใหญ่นะคะมีสองต้นคู่กัน
อ่าโอเค ค่ะอืมทีเนี้ยโผล่มาซ้ายทีขวาทีแล้วฟาดเนอะ
แต่พอครั้งที่สามอะพี่แจ๊คมันโผล่มาพร้อมกันสองฝั่งเลยพี่แจ๊ค
ใช่เราก็ตกใจแล้วในสติเราคิดว่ามันไม่ใช่พี่เราแล้วอืมอ่า
แล้วก็วิ่งเลยพี่แจ๊คทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างเลยวิ่งเลยค่ะ
ใบกล้งใบกล้วยไม่เอาแล้ววิ่งวิ่งมาเล่าให้แม่ฟังแม่ก็บอกว่า
จริงเหรอมันมีเหรอจริงเหรอเออดีวันมาลืนหวยออก
พรุ่งนี้ไปขอหวยกัน อ่าหนูก็บอกหนูไม่ไปหรอกแม่ อ่า
หนูโดนผีหลอกเฮ้ยเขาหยอกเฉยเฉยเขาเอ็นดูเขาเอ็นดู อืม
เขาหยอกใครเขาก็คงจะให้โชคให้ลาบคนนั้นแหละ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปกับแม่นะเราก็แบบกังวลอะพี่แจ๊ค
อะไรอะน่ะคืออะไรคือของหวยใช่ไหมคะตอนนั้นเด็กยังไม่รู้หรอก
ยังไม่รู้พอถึงวันมันลืนนะคะก็คือวันคืนที่แม่พูดเนี่ย
หวยจะออกแล้วแม่ก็แบบไปฟังเขามาแล้วว่าต้องเตรียมอะไรบ้าง
แม่ก็ไปเตรียมเลยมีธูปมีเทียนมีดอกไม้
อะไรประมาณนี้ค่ะที่จำได้เนอะอืมแล้วก็มีแป้งกระป๋องหนึ่ง
แล้วก็มีมีดแล้วก็บอกว่าให้หยิบเสือมาผืนหนึ่ง
แล้วตามแม่มา แล้วก็รีบไปหยิบแล้วก็รีบมากอดแขนแม่พี่แจ๊ค
เรากลัวเราไม่กล้าเดินไกลแม่เราเกาะแขนแม่ตลอดเวลาเลย
ครับ จนกระทั่งไปถึงอะค่ะแม่ก็บอกว่าเห็นอะไรอะ
ยังไม่ต้องพูดนะเดี๋ยวมันเคลื่อน ดูดีๆนะดูดีๆอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
แล้วก็ปูสื่อปูเสือเสร็จนะคะอ่าทีเนี้ยแม่ก็ จุดทูบจุดเทียน
แล้วก็แบบเหมือนพร่ำพรณนาถึงอะไรที่น่าเห็นอกเห็นใจอะพี่แจ๊คอืม
อ่าก็แบบให้น่าเห็นใจอะไรอย่างเงี้ยพูดพูดพูดไปเรื่อยอ่า
กระทั่งแม่แม่ก็ถากถากเริ่มถากแล้วเราก็มองซ้ายมองขวา
เราเคยเห็นนะพี่แจ๊คเรากลัวมองซ้ายมองขวามองซ้ายมองขวา
แล้วก็เกาะแม่อยู่ตลอดเวลาเพราะเรากลัว พอขูดเปลือกที่มันแข็งแข็งข้างนอกออกอะ
ครับพอขูดเสร็จแล้วค่ะแม่บอกว่าให้ให้ลูกนะให้เราอะ
เป็นคนเอาแป้งรูปเขาบอกว่ามือเด็กอะให้มือเด็กทำดีกว่า
มันจะได้แม่นแม่นประมาณนี้ค่ะเราก็ไม่รู้อะไร
เราก็ทำตามพี่แจ๊คพอเรารูปรูปรูปไปสักพักนึงอะค่ะ
อ่าแล้วยางประดู่มันเป็นสีแดงเนอะ มันก็เริ่มมียางออกมาค่ะ อืม ครับ
เริ่มมียางออกมาเป็นจุดเป็นจุดเป็นจุด เริ่มซึมซึมซึมออกมา
แม่ก็มากระซิบอีกว่า เห็นอะไรอะอย่าเพิ่งบอกนะ อืม
เห็นอะไรอะดูดีดีนะเก็บไว้ในใจนะเดี๋ยวแม่เดี๋ยวแม่ถามอีกที
ประมาณเนี้ยค่ะ แล้วก็มองมองมองสักพักหนึ่งอะค่ะ
มันเป็นผอพึ่งอะพี่แจ๊คเรามีความรู้สึกว่า ใช่ค่ะ ผอพึ่ง
มันยางยางมันหยุดหยุดหยุดหยุดแล้วมันเหมือนลักษณะเป็นผอพึ่งอะค่ะ
พี่แจ๊ค อ่าสักพักนึงสละอีขึ้นนะคะสละอีข้างบน
ใช่เราอ่านออกแล้วว่ามันเป็นคำว่าผีแต่แม่บอกว่า
น่าจะเป็นหนึ่งสามหรือเปล่าอ่าประมาณเนี้ยแม่ก็เอียงซ้ายเอียงขวา
ซ้ายเอียงขวา แล้วพอเราอ่านอะผออีผีมันมีเสียงหัวเราะ
แต่หนูว่าแม่น่าจะไม่ได้ยินนะคะ พอมาถามแม่ตอนหลังแม่ก็บอกแม่
ไม่ได้ยินอืมมันมีเสียงหัวเราะแบบ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เสียงหัวเราะแบบสนุกอะเหมือนหยอกอะแล้วก็มีลมอะ
ลมพัดแรงแรงอะครับหนูก็ไปกระซิบข้างหูแม่ว่าแม่พอพึ่งสละอี
อีผีแม่ แล้วเราก็วิ่งเลยค่ะเราก็ไม่อยู่เลย อ่า อืมอ่า
พอแม่คงคงจะนึกขึ้นได้แล้วว่ามันคงจะเป็นคำว่าผีจริงก็
อีกว่าไปทำอะไรกันมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะอืมอ่า
สรุปแล้วงวดนั้นก็ไม่ได้ซื้อครับ แต่ว่าที่จริงอะมันออกสามหนึ่ง
พี่แจ๊ค ออกพี่แต่ว่ามันออกสามหนึ่ง อืมเอาออกเหรอ เออ

แม่ก็บอกพยายามจะมองให้มันเป็นเลขให้ได้แหละ

คือแม่สนใจแต่ตัวเลข

ไม้ต้นประดู่ต้นนั้นค่ะจริงตอนนั้นพี่อยู่ไหน?
จริงตอนนั้นพี่ทำการบ้านอยู่พี่แจ๊ค

ไม่เลยพี่แจ๊คกลับมามันก็ยังนั่งทำการบ้านอยู่เลย อ่า
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เจอตรงนั้นมันคือเจ้าที่เจ้าทางหรือยังไง
น่าจะเป็นพ่อบอกว่าน่าจะเป็นนางไม้อะค่ะ
เพราะว่าต้นประดู่อะเงาเขาพาดลงไปในน้ำ
พ่อบอกว่าถ้าต้นไม้ต้นไหนที่เงาพาดลงไปในน้ำแล้วก็มีแก่นอะ
ต้นไม้ต้นนั้นโตแล้วมีแก่นแล้วอะ
ก็จะชอบมีนางไม้หรือมีเทพารักษ์หรืออะไรอย่างนี้มาอาศัยอยู่

เพราะว่าอย่างที่ตัวของคุณท็อฟฟี่เล่าให้ฟังว่าคุณพ่อเนี่ย
ก็เป็นเหมือนกับช่างตีมีดนะครับ
เป็นมีดหมอนะครับแล้วก็คนที่เป็นผู้ที่เชี่ยวชาญเรื่องการเก็บสมุนไพร
เพราะฉะนั้นก็จะมีความรู้ มีวิชามีความเชื่อบ้าง
คุณพ่อบอกว่าต้นไม้ต้นไหนก็แล้วแต่ถ้าเงาของเขาพาดไปในน้ำ

แล้วต้นไม้ต้นนั้นนะคะเป็นไม้เนื้อที่มีแก่นอะ

ใช่ค่ะเป็นไม้เนื้อแข็งแล้วก็เขาโตพอที่จะมีแก่นข้างในแล้ว
แต่ถ้าอายุยังไม่กี่ปีจะยังไม่มีแก่นใช่ไหมคะ
แต่ถ้ามีแก่นแล้วแล้วก็เงาทอดลงไปในน้ำ
พ่อบอกว่าไม่รอดอะน่าจะมีทุกต้นเกือบทุกต้นพ่อบอก
หลังจากนั้นคือต้นไม้มันอยู่ในที่เราอยู่แล้ว
ยังมีโอกาสได้ไปเจอไปเห็นหรือมีใครเคยเห็นอะไรอีกไหมอะ
ก็มีค่ะก็มีเรื่อยแต่ พ่อต้องตัดอะค่ะ
คือพ่อเขาขอแล้วเขาตัดเพื่อที่จะมาต่อเติมบ้าน
เขาก็มาบ่นเลยพี่แจ๊คอันนี้พ่อเล่าให้ฟังนะคะ
พ่อเขาฝันว่า เขาลื้อบ้านเขาย้ายบ้านย้ายช่องขนของกันเสียงดังสนั่นหวั่นไหว
แล้วก็บ่นด่า ประมาณเนี้ยค่ะว่าอยู่กันมาตั้งหลายปี คิดจะมาพังคิดจะมาลื้อ
ฉันบอกว่าฉันจะหาบ้านใหม่ก่อนมันก็ไม่ฟังเหมือนแบบได้ยินเสียงบ่นเข้าหูอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ก็ไม่เห็นแต่คือนอนแล้วได้ยินเสียงเขาบ่น แล้วก็เสียงขนของเสียงขนของเนี่ยเป็นแบบเสียงเหมือน ล้อเกวียนเสียงเหมือนม้าเสียงเหมือนวัวเหมือนควายมีเสียงลูกเด็กลูก เล็กเด็กแดงอะค่ะร้องกัน
ระงมเหมือนเสียงคนย้ายบ้านเลย อะค่ะ อ่าคือคุณพ่อมีความจำเป็นที่จะต้องตัดต้นไม้ต้นนั้น เพื่อที่จะเอามาต่อเติมบ้าน อืม ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแต่ก็มีการขอนะคะ อ่าแต่ว่าที่พ่อฝันนะคะเหมือนเขา บอกว่าฉันยังหาบ้านใหม่ไม่ได้เลย อ่าแล้วเขาก็บ่นใหญ่เลย อืมอืมอืม ครับ
นั่นคือประสบการณ์ทั้งสามเรื่องนะครับที่เป็นสามเหตุการณ์ต่อเนื่องมาจากระทึกขวัญคืนเก็บเห็ดค่ะคือเรามีประสบการณ์อยู่แล้วเราก็จะไม่เต้นแรงเต้นกาไปตามเพื่อนละหนึ่งคือถ้าเป็นตอนก่อนหน้านั้นเนี่ยผมเชื่อว่าคุณท็อฟฟี่น่าจะเต้นแรงเต้นกาไปตามเพื่อน
เคยเจอผีเลย ใช่แต่ตอนนี้คือสงบเสงี่ยมมาก
เรื่องของการพูดการจาเรื่องของการ อะไรที่มันเป็นการไม่ให้เกียรติการลบหลู่ ผมว่า
มันอยู่ที่ความกลัวความกล้าของแต่ละคนซะมากกว่า นะฮะแต่นั่น ใช่ค่ะ
คือเรื่องราวทั้งหมดที่คุณท็อฟฟี่เอามาฝากกัน

ขอบคุณมากครับที่วันนี้มาเยี่ยมเยี่ยมสถานีผีดุของเรา

สำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่มีประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัว

อย่าเก็บเรื่องราวของคุณไว้คนเดียวนะครับ
ส่งมาที่อีเมลของรายการครับ
ทีมงานของเรานั้นรอรับเรื่องราวจากคุณผู้ชมอยู่นะครับ
และในสัปดาห์หน้าสี่ทุ่มตรงนะครับ
เราจะกลับมาล้อมวงฟังประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัว
แล้วก็สยองขวัญจากเหล่าบรรดานนักเล่าเรื่องผีทางโซเชียล
อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน
จะได้ไม่พลาดทุกคลิปของสถานีผีดุของเรานั่นเองครับ
กว่าจะกลับมาพบกันใหม่คืนนี้
เวลาหมดหมดเวลาส่งคุณผู้ชมทุกท่านเข้านอน

และที่สำคัญไม่เชื่ออย่าลบหลู่
วันนี้ไปแล้วครับฝันดีราตรีสวัสดิ์

ขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะพี่แจ๊ค

สามารถชมสถานีผีดุย้อนหลัง
หลอนแบบไทยและหลอนในต่างแดน
คลิกชมด้านล่างนี้ได้เลยครับ
บ